คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่ตำรวจสายตรวจสพหาดใหญ่เมื่อวานนี้
ต้องไล่ล่ารถกระบะต้องสงสัยคันหนึ่ง
เพราะว่ารถกระบะคันนี้นะครับไม่ยอมหยุดให้ตรวจ
แล้วก็ยังเร่งเครื่องขับรถไปชนรถของชาวบ้านอีกหลายคันนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถจับกลุ่มได้
เขามีเหตุผลที่ต้องเร่งเครื่องหนีตำรวจเพราะอะไร
เรามาติดตามกันไปดูภาพของการจับกลุ่มกันก่อนนะครับ
นี่แหละครับหนีไม่พ้นนะครับ
แล้วก็นี่เป็นช่วงวินาทีในการที่ตำรวจต้องไล่ล่ารถต้องสงสัย

ขับหนีไปอย่างรวดเร็วแถมยังไปชนรถชาวบ้านอีกนะครับ
แล้วก็ทำให้รถของตัวพวกเขาเองพังเสียหายยับเยินแบบนี้
ท้ายที่สุดถูกตำรวจจับกลุ่มได้นะครับ

ของตำรวจสายตรวจสพหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ขณะขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถต้องสงสัยนะครับ
แล้วก็รถคันนี้ซิ่งหนีตำรวจซิ่งหนีการตรวจค้น
ชนกับรถเก๋งตรงจุดกลับรถบริเวณถนนกาญจนวนิษฐ์

พื้นที่บ้านหัวนอนตะบนน้ำน้อยอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมคนที่นั่งมาในรถได้ทั้งสิ้นสามคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับช่วงเกือบหกโมงเย็นครับ
จากการตรวจสอบรถกระบะซึ่งเป็นรถแต่งซิ่ง
สภาพรถด้านหน้าพังเสียหายยับเยินเลยนะฮะ
นี่คงทั้งหม้อน้ำแตกนะฮะทั้งน้ำมันเครื่อง
หยดลงมาตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับไหลลงมาตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะครับ
บนรถพบนายอเนกแก้วสมทองอายุสามสิบสองปีเป็นคนขับ
ส่วนอีกสองคนยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบสี่กับสิบห้าปี
ทั้งสามคนอาการปลอดภัยนะครับ
จากการตรวจค้นภายในรถไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรือยาเสพติด
โดยนายอเนกบอกกับตำรวจบอกว่าสาเหตุที่หลบหนีเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

เพราะตกใจ ที่ถูกตำรวจเรียกตรวจค้น ค่ะ
ส่วนรถเก๋งที่ถูกชนมีนางเกษราตันโชธกุลอายุ หกสิบสาม ปีเป็นคนขับ
ซึ่งก็ทำให้เธอนั้นบาดเจ็บมีอาการจุกที่หน้าอกจากแรงกระแทกนะครับ
ตำรวจชุดสายตรวจของสภหาดใหญ่เปิดเผยนะครับ
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกลาดตระเวนตามถนนกาญจนาอ่า
กาญจนบราเมษบ้านเกาะหมีที่ตำบลคลองแหอำเภอหัดใหญ่
พบรถกระบะแต่งซิ่งคันนี้แหละครับ
ขับผ่านมาในลักษณะต้องสงสัย
เรียกตรวจค้นแต่ปรากฏว่าคนขับได้ขับเร่งเครื่องหลบหนีอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าจับกลุ่มนะครับ
และปรากฏว่าระหว่างทางรถคันนี้ได้พุ่งชนกับรถเก๋งที่กำลังเลี้ยวจากจุดกลับรถนะครับ
ตำรวจต้องขับไล่ล่าระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรนะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งสามคนไปสอบสวนต่อ
ว่าจะเข้าข่ายความผิดใดบ้างทั้งกรณีหลบหนีการตรวจค้น
แล้วก็ขับรถไปชนรถคันอื่นได้รับความเสียหาย
รวมทั้งต้องตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วยนะครับ

อย่างที่บอกว่าตกใจเพราะว่าตำรวจมาตรวจค้นก็เลยก่อเหตุแบบนี้
คือถ้าเกิดว่ารถไม่มีอะไรผิดมันจะต้องตกใจขนาดนี้ไหม
ดังนั้นตำรวจก็เลยต้องไปตรวจต่อนะคะ